ท่านที่ใช้เส้นทางแถวแยกอโศกเพชรบ่อยเนี่ย

ไปแถวนั้นบ่อยมีธุระปะปังนะฮะ
รถไฟก็มีรถไฟใต้ดินก็มีแอร์พอร์ตลิงก์ก็มี
คนก็จะต้องมาต่อมอเตอร์ไซค์ต่อแท็กซี่อะไรแบบนี้
มันติดต้องนั่งจักรยานยนต์วินมอไซค์รับจ้าง

แถบเดียวกันฝั่งตรงกันข้ามกัน
ปรากฏเมื่อวานนะครับตอนค่ำนะฮะทุ่มกว่า
วินสองวินยกพวกตีกันซะอย่างนั้น
นี่ฮะใส่กันเละเลย

ภาพที่เห็นเนี่ยทุ่มกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
วินมอเตอร์ไซค์สองวินเนี่ยนะครับจักรยานยนต์รับจ้าง
เป็นพื้นที่ตั้งวินของทั้งสองวินนะครับ
ในคลิปก็จะเห็นว่าเป็นการกระทำที่แบบโอ้โหตีกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
คนก็เดินไปเดินมานะครับรถราก็กวักไขวเลยนะครับ
เป็นเวลาผู้คนพลุกพลาดนะครับ
ในคลิปจะเห็นว่ามีวินฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ
จากฝั่งจากข้อมูลเนี่ยพบว่าเป็นฝั่งของวินเลิศแก้วหนึ่ง
แล้วก็มีการชกต่อยกันอย่างชุลมุนแล้วมีดเนี่ยหลุด หลุดมือตกพื้น
แล้วจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าไปหยิบมีดที่รถเข็นขายผลไม้
แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในส่วนผู้ชายที่ขับวินพอตั้งหลักได้
ก็วิ่งไปหยิบมีดตามไปด้านในอีก
ท่ามกลางประชาชนเยอะแยะเจ้าหน้าที่พอรู้เหตุก็พยายามเข้ามาห้ามปรามนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริงครับว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขาก็ร้องเรียนมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
ชื่อว่าปัญจาสุขสนานเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าคลิปที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นคลิปช่วงแรก
ก่อนจะนำเพื่อนที่ขับวินอีกคนที่ชกต่อยกับวินฝั่งตรงข้ามไปส่งโรงพยาบาล
แต่พอหลังจากนั้นนะมันชุลมุนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตัวเขาปัญจาสุขสนานถูกรุมกระทืบด้วยคนเกือบสิบคน
กรามหักคิ้วแตกเย็บไปแปดเข็มกระพุงแก้มสองเข็มที่เย็บ
ฟกช้ำตามร่างกายอีกยืนยันว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กินคุณก็ไปอยู่ส่วนของคุณซะ พวกวินนี้ก็อยู่ส่วนวินนี้วินคุณก็อยู่ส่วนวินคุณก็ต่างคนต่างวิ่ง เออถ้าวิ่งผ่านมามาส่งผู้โดยสารเงี้ยเออก็สามารถรับไปได้ไม่ใช่ว่าจะมาจอดต่อแบบแบบเป็นวินตัวเองเงี้ย
มันไม่ถูกต้องครับ คืออยากจะ ให้ ช่วยช่วยเหลือหน่อยครับทางจุดนี้
ถ้ามาวิ่งด้วยกันแบบนี้ก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ตลอด
หรือบางทีมันจะไม่เป็นแค่นี้หรือจะไม่เป็นอย่างที่ผมผมถือว่าโชคดี
ที่เป็นแค่นี้ยังไม่ได้สูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าไปโดนคนอื่น
แต่ดูจากแผลที่หน้าคุณพี่ก็โอ้โห
เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยคือช่วงแรกเขาพาเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้ว
แล้วกลับมาเขาโดนอีกรอบนึงอะรุมสิบอะ
มีคนเจ็บอีกคนนึงค่ะเขาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง

เขาต่อยอยู่กับคู่กรณีที่มีมีดเลย

เพราะเป็นเหตุเข้าใจผิดกันค่ะ
คู่กรณีคิดว่านายอานนท์เนี่ย

เป็นพี่สาวของคู่กรณี

เลยโดนทำร้ายแบบนี้ค่ะ มันก็เกินกว่าเหตุครับเพราะว่ามันมันหลายครั้งแล้วที่ที่พวกเขามาทำแบบ

ปัญหาแล้วครับคือเอาตามระเบียบตามเอาเอาเอาระเบียบมาวัดกันนะครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม พอมาอยู่ร่วมกันแล้วมันก็ไม่ไม่เคารพสิทธิ์ อยากให้ใช้กฎหมาย นี่เป็นกฎหมู่มากเกินไป

นี่ครับก็ออก
ลูกนักเลงลูกลูก ลูกกุ้ยนะครับครับผม

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลมักกะ
สรรก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะ
ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะจัดระเบียบอย่างจริงจัง ครับ
วินนี้กระทบกระทั่งกันบ่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ

เดี๋ยวจะต้องเสนอในที่ประชุมคณะอนุกรรมการสี่ฝ่าย
อาจจะต้องยุบวินทั้งสองวินนี้
เพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้น

เคยมีเรื่องถูกฟงถูกฟันอะไรกันมาแล้วอะ
เขาก็อ่าเนี่ยมันมีปัญหากระทบกระทั่งแบบนี้อยู่ใกล้กันแค่ประมาณร้อยเมตร
ทั้งที่มาอยู่ด้วยกันแทนที่จะเคารพสิทธิ์กันอะไรกัน
แต่ฝั่งวินเลิศแก้วหนึ่งเนี่ยบอกว่า
ไอ้ที่เขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาวิ่งอยู่ใกล้กันเนี่ย
ก็ขอร้องให้เขามาอยู่แถวใกล้กันนะ
เพราะถูกวินอื่นเนี่ยมามีเรื่องมีราวบ่อย
คือข้อมูลจากทั้งสองวินนี้เขายังให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
แต่ที่แน่คือเขาอยู่ใกล้กันมากอะเป็นแบบไม่กี่ร้อยเมตรแล้วก็มีปัญหากันบ่อยทีนี้ก็ต้องหาทางออกอะว่าจะแก้ยังไง แต่ต้นเหตุของการตีกันในคลิปเนี่ยก็คือฝั่งที่เขาถูกตีเขาบอกว่าเพราะอีกฝั่งเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยไปแจ้งความให้เทศกิจมาจับพี่สาวเขาที่ขายของอยู่ริม